วินเหวี่ยงตามทวงหนี้กันนะคุณผู้ชมนะมาร่วมด้วยช่วยกันทุกภาคส่วนก่อนดีกว่าค่ะ
เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ฮะนำโดยพี่เล็กทีโบนค่ะ
ชวนศิลปินจิตอาสามาร่วมจัดคอนเสิร์ตนะคะไลฟ์สดเพื่อแพทย์ชนบทแล้วก็กลุ่มเส้นได้ค่ะ
ร่วมใจกันต้านโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ
บรรยากาศเมื่อวันเสาร์เนาะก็สภาพอากาศก็ฝนตกบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นคุณผู้ชม
และในงานเนี่ยก็อบอุ่นเพราะว่ามีศิลปินทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กค่ะ
คุณอาพนมไพรลูกเพชรนะคะพี่ปราโมทวิเลปนะนะคะ
เจเน็ตเขียวเนี่ยหยิบเอาเพลงคับเวอร์ยอดฮิตเลย
เป็นหนี้มันต้องคืนเอามาร้องโชว์สดด้วยคุณผู้ชม
งานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐก็ได้สัมภาษณ์พี่เจเน็ตเขียวตัวเป็นเลยว่า

พี่ก็บอกว่าช่วงนี้ดีใจอย่างหนึ่งคือร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยได้กลับมาเปิดขายแล้วคุณผู้ชม
แล้วพี่เจเน็ตบอกเลยว่าวันแรกที่ได้เห็นลูกค้ากลับเข้ามานั่งทานในร้าน
โอ้โหน้ำตาแทบไหลเลยดีใจมากที่ได้กลับมาทำงานนะฮะ
แล้วก็ฝากบอกด้วยว่าใครที่อยากทานก๋วยเตี๋ยวเลิศรสเนี่ยนะคะ
แวะไปเลยได้เลยที่ร้านของพี่เขานะฮะ
ส่วนงานในวงการค่ะที่ได้ตังค์เนี่ยบอกเลยพูดตรง
ไองานจ้างเนี่ยยังไม่มีส่วนตอนนี้เป็นแนวการกุศลไปก่อนแต่ ก็ดีใจที่ได้ทำค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกินตอนนี้ต้องขายทองไปกว่าห้าสิบบาทแล้วคุณ ผู้ชมขาเป็นเพราะว่าอะไรลูกหนี้ที่ยืมยืมเงินแกไปเนี่ยไม่มีสักเจ้าเลยที่มาคืนเงินแกอาเออจ้ะ อ้าว
กลับมาเปิดแล้วเมื่อวันที่สิบแปดค่ะได้ได้ไม่กี่วันแล้ว

ค่อยเริ่มใหม่เลยค่ะก็ถือว่ายอดขายก็ยังไม่ไม่เหมือนตอนก่อนจะปิด
บอกว่าวันเปิดร้านดีใจร้องไห้เลย
ใช่แบบมันดีใจที่ได้ทำงานเพราะว่าทองขายหมดแล้ว
เป็นเพชรเพชรเพชรเลื่อมอะ หมดแล้วจ้า ทองขายหมดแล้ว คือกี่กี่กี่ สิบบาทไปตั้งแต่สองพันสิบเก้าได้เข้ายี่สิบไปเรียบ

บาทอยู่ค่ะพี่ก็เก็บไว้พอดีมันมันจะต้องแบบมันจะต้องเราก็ต้องอยู่ได้เพราะอีกอย่างหนึ่งเรามัน
มีสำรองงานไม่มีทุกอย่างยกเลิกหมด ลูกหนี้ก็เห็นใจเจ้าหนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมนะก็เข้าใจ
ว่าเดือดร้อนกันทั่วหน้าแต่ว่ายืมเขามาก็ต้องใช้คืน ใช่นะคะโอ้มันไม่ไหวจริงๆนะคะคิดถึงแบบเงิน
ที่เราจะได้อะ อะไรนะ บ้าฉันไม่เคยติดหนี้เธอ ฉันเครดิตดีบ้า เหรอ ไม่มี เธอผิดคนหรือเปล่า เออ เนี่ยเรื่องหนี้มาพูดออกอากาศไม่ได้นะเมื่อไหร่อะ เมื่อไหร่จะคืนอะ อ้าวเหรอ อ้าวที่ หมื่นหนึ่งวันนั้นน่ะ เอ้า จำไม่ได้แล้ว แจ๊กกะลีน